หลังจากที่นายแมนกับพวกอีกสี่อีกสามคนรวมเป็นสี่คนเนี่ย

เขาก็พุ่งไปที่ตัวในชวนที่เป็นลูกพี่ของนายแมน
ว่าไปโกรธสองฝาแฝดว่าไปบอกแฟนของเขาหรือเปล่าว่าในชวนนี่เขามีผู้หญิงคนอื่น
นี่ฮะแต่ตัวในชวนเนี่ยเขายืนยันบอกโอ้ผมไม่เกี่ยวเลยวันนั้นผมอยู่การ
นี่เขาไปกันแค่สี่คนผมไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะแต่ในชวนก็ยังหายตัวไปอะค่ะยังไม่เจอตัวยังไม่อะไร

อีกสามคนก็ยังไม่ได้ตัวนะฮะตอนนี้ได้ตัวในแมนคนเดียวนะครับ
แล้วก็ฝากขังไปเรียบร้อยแล้วสองวันที่ได้ตัวมาก็สอบอะไรไม่รู้เรื่อง
คือดูแบบหลอนอะไรยังไงก็ไม่รู้รอผลตรวจสอบเรื่องสารเสพติดอยู่เหมือนกัน

ล่าสุดเนี่ยนะฮะผู้ต้องหาในรถสี่คนก็คือในแมนคนนี้ได้ตัวไปแล้วฝากขังไปแล้วนะฮะ
แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นอะไรพวกนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนายธนวัฒน์สอนสติหรือในนิก ที่ไปบนรถด้วยฟอร์จูเนอร์สีขาวคันนั้น
ถูกออกหมายจับแต่ยังไม่ได้ตัวนะเหลืออีกสองคนด้วยนะฮะที่อยู่บนรถนะครับ
สุดท้ายแล้วนี่ฮะ หมวกดำเสื้อน้ำเงินเนี่ยฮะเสื้อยืดเนี่ย
วันนี้แม่พามามอบตัวตอนเที่ยงมากับทนายความ
คือช่วงที่เจอนักข่าวเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามถาม ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ตอบอะไรนะครับ มีบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
ธไหมครับ เราทำอะไรบ้าง สาเหตุที่เราเข้ามอบตัวเพราะว่าอะไรมีใครบอกไหม ชวนชวนจ้างหรือว่ายังไงบ้าง ชวนจ้างหรือเปล่า ชวนจ้าง
เรารู้จักกับสองฝาแฝดไหมครับ
แล้ววันนั้นไปทำไมอะ เราได้ร่วมยิงด้วยไหม น้องได้ร่วมยิงด้วยไหมครับ?

กับเหตุการณ์นี้ถูกต้องไหมเราไปกับเขาถูกต้องไหมครับ
มีอะไรอยากจะพูดไหมชี้แจง เขาตายเขาตายเรารู้สึกยังไงบ้าง
เขาก็พูดแต่เสียใจนะฮะที่เหลือสายหน้าอย่างเดียวแต่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะฮะผู้ก่อเหตุที่เหลืออีกสองคนในรถฟอร์จูเนอร์สีขาวคืนวันเกิดเหตุนะครับ
มีนายเอ็มอรวรรณเขียวหวานนะกับนายทัศนพงศ์ที่เป็นคนขับรถ
ตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อขอเข้าพบตำรวจเลยนะฮะ
เพราะมีอยู่คนนึงเนี่ยตำรวจเขาจะสอบปากคำในฐานะพยานด้วย
ในชวนที่ถูกกล่าวหาพาดพิงว่าเป็นเพื่อนสนิทของสองฝาแฝดที่เจ็บและตายนะ
แล้วก็เป็นลูกพี่ของนายแมนเนี่ยไปสั่งให้นายแมนเนี่ยไปยิงสองฝาแฝดหรือเปล่า
เพราะไม่พอใจที่ไปบอกภรรยาเขาว่าเขาเนี่ยมีผู้หญิงคนอื่น
ก็มีข่าวว่าอยากจะมาเจอตำรวจมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ภรรยาเขาก็บอกว่าแฟนเขาก็บอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
วันนั้นเขาไปอยู่กาญจนบุรีเนี่ยแต่ก็ยังไม่มาพบตำรวจนะฮะ
ตำรวจก็รออยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนที่วัดสารวันวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่นครปฐมนะฮะ มีพิธีชาปนกิจศพนายโกมินอนุพันธ์
อายุยี่สิบเก้าปีผู้เป็นแฝดพี่ ส่วนแฝดน้องชื่อโกมลบาดเจ็บนะฮะ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะฮะญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อนๆของเขามาแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก
คุณแม่นะคุณแม่ของโกมินซึ่งวันนั้นก็เดินตามถ่ายคลิปด้วย
คลิปเหตุการณ์เนี่ยคุณแม่เป็นคนถ่าย แล้วก็ญาติญาติ ได้รำต่อหน้าศพของโกมิน นะฮะ
ฟ้อนรำตรงนี้นะครับ คือคุณแม่บอก อยากจะรำให้ลูกชายดูเป็นครั้งสุดท้าย
คุณแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็สบายใจขึ้นนะที่ตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ
แม้ว่าเพื่อนของลูกที่ชื่อในชวน ซึ่งแม่สงสัยว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ยังคงลอยนวลอยู่ยังไม่มาพบตำรวจนะแม่บอกว่า
อยากจะให้ชวนเนี่ยถ้าฟังอยู่เนี่ยถ้าไม่เกี่ยวข้องจริงนะ
ขอให้ออกมาแสดงตัวไม่ใช่หายไปแบบนี้
แม่ไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าเกิดเราบริสุทธิ์อะ
ออกมายืนยันได้เพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อนนี่เออมึง
คนไหนบ้ามาทำมันก็เรื่องของเขาใช่ไหมชวนก็ออกมาสิเพราะว่าชวนเป็นเพื่อนของลูกแม่

ใช่ถ้ามันใช่ถ้าไม่มีส่วนก็ออกมา
มันไม่ใช่ความหวาดระแวงหรอกมันอยู่ในใจแม่นี่แหละเออ
โถมันก็จำจนวันวันไม่มีแม่แหละแต่แม่จะวางมันหรือไม่ใช่ไหมเออ
มันมันอยู่ที่เราถ้าเราได้ความยุติธรรมที่ถูกต้อง
เร็ววันไว้แล้วก็จะสบายใจ
แต่ถ้าความยุติธรรมมันล่าช้าไป
มันก็ยังยิ่งจะเหมือนมันหนักอยู่
คนที่ลงจากรถมานี่รู้หน้าจริงแต่กลุ่มนั้นก็คือไม่ได้จำไม่รู้
เพราะว่าเราไม่รู้จักใช่ไหมอย่างแมนนี่ก็ไม่รู้จัก
แต่เราเดินเผชิญหน้าเข้าใจไหมครับ
แม่ก็ส่งลูกขึ้นบนสวรรค์แล้ว แม่ลำถวายลูกไปรอบหนึ่งแล้ว
ช่วง กำลังเคลื่อน ศพออกจากศาลาไปที่จุดฌาปนกิจนะครับไปที่เมนนะฮะ แม่ไม่ได้ว่า อะไร นะ
คุณแม่ก็ไปยืนกอดรูปสแตนดี้ของลูกชายก็คือโกมินแฝดผู้พี่
นี่ฮะร้องไห้ บอกต่อไปเนี่ยใครจะดูแลแม่ แล้วแม่จะเต้นให้ใครดู
เก่งของแม่จากพวกเพื่อนไปแล้วเหรอลูก
ก่อนจะชาปนกิจศพนะฮะตอนเคลื่อนศพจากสารามาที่
เผาศพเนี่ย เพื่อนของโกมินเขาก็มาร้องเพลงแสดงความอาลัยให้นะฮะ
เพลงเราและนายนี่ บอกว่าเพื่อส่งดวงวิญญาณของ โกมิน นะ
มีคุณแม่นะฮะมาร่วมร้องเพลงด้วยนะครับ
แม่บอกว่าที่แม่ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวก็เพราะว่าเพื่อนของลูกชายนี่แหละ

ข้างแม่
ที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
จะมี
จากวันนี้จะมีเราเรา
อ่า
ก็ที่เหลือก็ต้องรอตามตัวต่อนะฮะสำหรับคนที่ยังตามตัวไม่ได้ ค่ะ